คุณผู้ชมฮะอีกหนึ่งเรื่องของเรื่องที่ไม่สามารถพิสูจน์กันได้
กับการถ่ายภาพติดวิญญาณ
อันนี้มันเป็นเรื่องของจินตนาการด้วย

เดี๋ยวจะให้ดูภาพภาพนี้กันหน่อยครับ
อ้าวเห็นแวบนี้ งงเลยไหม
เอ๊ะยังไงไอ้ขาวที่ยืนอยู่น่ะ
ไปยืนทำไมอยู่ตรงนั้น เราวงกลมแดงๆเอาไว้ให้ อุ้ย
น่ากลัวคุณชนะคนที่เขาถ่ายภาพนี้
เขายืนยันเลยว่าขาวที่รูปร่างคล้ายคนนั่นน่ะ
ไม่ใช่คน น่ากลัวด้วยนะดูดิ
ตอนถ่ายเขาไม่ได้คิดว่ามันจะติดแบบนี้
เขาโพสต์ข้อความเอาไว้เขาบอกว่า
รอรถสีข้าว แล้วก็ไม่ได้มีแอปไม่ได้มีเอิบอะไรทั้งนั้น
ถ่ายภาพนี้ขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับกำลังว่า
มีคนคนหนึ่งยืนดูเด็กเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ข้างล่างเห็นไหม
โอ้โหมาเป็นรูปร่างที่ค่อนข้างจะคล้ายคนจริง
ริงแต่คนถ่ายเขายืนยันว่าตอนถ่ายนั้นไม่ได้มีอะไรอย่างนี้นะ
ไม่เห็นอะไรใช่ไหม ไม่เห็นอะไรแบบนี้เลยครับ
พอเอาไปโพสต์ในโลกโซเชียลโอ้โหทีนี้ละฮือฮากันใหญ่เลยครับ
ทีมข่าวของเราไม่รอช้านะครับลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคนที่โพสต์นั่นแหละ
ทราบชื่อว่านายสุภกิจทิติพุทธาอายุ สี่สิบสาม ปี ซึ่งเป็นคนที่ถ่ายภาพ
แล้วก็พาผู้สื่อข่าวของเราไปดูสถานที่ที่ถ่ายภาพที่ติดวิญญาณนะ
แต่ไปตอนกลางวันไปตอนกลางคืนไม่ได้ผู้สื่อข่าวเราไม่ไป

แซวเล่นแซวเล่นแต่เรื่องเรื่องไปเจอเขาตอนกลางวันไง
ไปที่บริเวณต้นไม้กลางทุ่งนาโพท้ายหนองสะพัง
แถมยังนำผู้เท่าผู้แก่แล้วก็นำดอกไม้เทียนห้าคู่
หรือว่าขันห้าไปไหว้ขอเข้ามาเจ้าที่กันด้วยนะ

นายสุภกิจทิติบอกว่า ภาพติดวิญญาณเนี่ยเขาถ่ายเมื่อช่วงคืนวันที่ ยี่สิบ

ช่วงเวลานั้นตัวเขาและญาติกำลังรอสีข้าวที่เก็บเกี่ยวจากนา
ซึ่งก็ได้ให้หลานสองคนนอนเล่นมือถือบนท้ายรถไถที่จอดอยู่
โดยตัวเขาส่องไฟสปอร์ตไลท์ไปที่เด็ก

ตอนถ่ายภาพนั้นน่ะบริเวณดังกล่าวเนี่ยยืนยันเลยนะครับ
ว่ามีเพียงแค่เด็กสองคน อืม
ไม่มีลักษณะของผู้ชายหรือว่า
รูปร่างของคนที่สวมชุดสีขาวยืนอยู่ เออ
แต่ทีนี้พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ย
ก็งงเหมือนกันมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เพราะว่าหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็สีข้าวเสร็จแล้ว
ทางครอบครัวเขาก็มีความเชื่อเรื่องพวกนี้

ก็เลยว่าจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ผีเจ้าที่ต่อไป
ผมก็เลยได้หยิบโทรศัพท์ถ่ายโดยบังเอิญนะครับ
แล้วก็ติดภาพบุคคลที่สามมา

ก็คิดว่าเป็นเจ้าที่เพิ่น
มาเบิ่งมาแง่งล่ะครับ
เป็นผีเจ้าที่มาเบิ่งมาแงน

คนนี้ครับคนนี้คือนางสุดารัฐสุรเสียง
เป็นภรรยาของนายสุภกิจทิตินั่นแหละ
ถือว่าที่บริเวณนี้เป็นสถานที่โบราณ
ที่ผ่านมามีการขุดพบใบและเสาเสมาโบราณจำนวนมาก

เธอเลยมั่นใจว่าถ่าย ติดวิญญาณแน่ๆล่ะครับ ค่ะ
น่าจะเป็นวิญญาณเจ้าที่เนอะ
คนแก่เขาเล่าให้ฟังว่าเขาจะขนเสมานี้ขึ้นไปสร้างพระธาตุพนม
แต่บังเอิญพระธาตุพนมนั้นเสร็จก่อน
ก็เลยมาทิ้งเสาเสมาเอาไว้แถวนี้
แล้วเขามาสร้างหลักปรักฐานอยู่แถวนี้หรือเปล่านะคะ

ก็คิดว่าเจ้าที่ท่านอาจจะมาดูลูกหลานสีข้าว
พูดตรงเราเล่าในทางของศัยศาสตร์ไปแล้ว
มาพูดถึงเรื่องของทางวิทยาศาสตร์กันบ้างคุณผู้ชมครับ
เป็นการไขปริศนาการถ่ายภาพติดวิญญาณแบบนี้
ทีมข่าวของเราสอบถามไปยังรองศาสตราจารย์ดรวีรชัย
พุทธวงศ์หรือว่าอาจารย์ออสเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเคมี
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ท่านเผยว่าภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพถ่ายระยะไกลนะ
มุมด้านซ้ายจะมีจุดกำเนิดแสงคือดูตามภาพไปด้วยนะ

จุดกำเนิดแสงตามหลักของการถ่ายภาพก็จะมีการสะท้อนของแสงหรือว่าการรีเฟล็ก
คือการสะท้อนแสงไงและเมื่อแสงมันสะท้อนสิ่งของบางอย่าง
อย่างเช่นสังกษี มันจะเกิดการรวมแสงเป็นการเห็นภาพที่มีสีขาว
เกิดขึ้นเป็นรูปร่างต่างแล้วแต่จินตนาการ คือตัวท่านเอง
อาจารย์ออสบอกว่าไม่ใช่ผีไม่ใช่ผีแน่นอน
แต่คนถ่ายเขาก็คิดไปอีกแบบนึงมันเป็นเรื่องของจินตนาการเป็นเรื่องของความเชื่อ

ถูกต้องหรือว่าจะมีการทำพิธีขอขมาอันนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องผิดอะไรนะคะตามความเชื่อ
แต่ว่าเราก็พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ว่ามันมีข้อแบบชี้แจงออกมาในแบบนี้ด้วยเนาะ